ส่วนเมื่อวานนี้นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีการจัดงานเกียรติยศคนกีฬาวันกีฬาแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
โดยรางวัลสำคัญที่ถูกจับตามองก็คือรางวัลนักกีฬาอาชีพดีเด่นจำนวนสองรางวัลนะครับ
ซึ่งปีนี้ลงแข่งไปสิบแปดสนามเก็บได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคะแนนคว้าอันดับสิบของโลก
รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นนะครับก็ได้แก่กุลวุฒิวิทิสารนะครับนักแบดมินตัน
แล้วก็รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นได้แก่เรืออากาศตรีหญิงพานิพักษ์วงพัฒนกิจนักกีฬาเทควันโด
นะครับรางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นก็คือพุทธิพลบุญสอนนักกรีฑานะครับแล้วก็ประเภทหญิงดีเด่น
ก็ได้แก่นางสาวพิชามนโอภาสนิพัฒน์นะครับนักกีฬาแบดมินตันหญิงเดี่ยวนะครับ